พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดตากค่ะผู้สื่อข่าวบอกว่าโอ้โห
ต้องใช้คำว่าโกงความตายจริงเจ้าของรถแทรคเตอร์นะคะ
ครับแกเมาค่ะเมาแล้วก็พยายามจะสตาร์ทรถแทรคเตอร์
สตาร์ทไม่ติดเหมือนกับแบตเตอรี่มันหลวมก็ก้มลงไปไปซ่อม
ซ่อมปุ๊บสตาร์ทติดรถมันค้างเกียร์ถอยอยู่
มันถอยมาทับแล้วก็ลากร่างไปอะค่ะโอ้โหแต่ถลอกแค่เล็กน้อย
คุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยนะคะแต่ช่วยออกมาได้เนี่ยนะ
ยังเมาค้างอยู่เลยนะคะหลังจากโดนรถแท็กเกอร์เนี่ย
ลากไปแล้วติดอยู่ใต้รถแบบนี้ยังเมาค้างอยู่
ช่วยออกมาแบบนี้ค่ะสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมานะคะบริเวณลานดิน
สามแยกหลังหมู่บ้านตำบลหนองบัวเหนืออำเภอเมืองตากนะคะกู้ภัยกู้ชีพ
โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชต้องไปช่วยเหลือนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสมบัติมณีทิพย์อายุห้าสิบสาม
ติดอยู่ใต้รถแท็กเตอร์แบบนี้ค่ะเนื้อตัวมอมแมมเลยนะคะ
ฝุ่นเต็มตัวนอนคุดคู้ขาเนี่ยติดอยู่กับใบมีดผ่านรถไถ
กู้ภัยต้องเรียกชาวบ้านแถวนั้นนะคะว่าใครขับรถแท็กเตอร์เป็นบ้างมาช่วยหน่อย
ต้องมาช่วยกันค่อยยกใบมีดผ่านรถไถขึ้นทีละนิดทีละนิด
เพื่อไม่ให้ขาผันไถมันไปกดทับร่างของนายสมบัติ
สุดท้ายช่วยได้ดึงร่างออกมา
เนื้อตัวก็มีบาดแผลจากการครูดไปกับพื้นนิดหน่อยค่ะ
แต่ช่วยออกมาได้ยังเมาอยู่นะคะ
สภาพยังเมายังพูดจาไม่รู้เรื่องก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ค่ะเช้าวันนี้ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าให้หน่อย
ก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ในเพียรสอนมั่ง
เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยญาติของเขาได้จ้างรถแทรคเตอร์มาไถปรับที่ดิน
ที่ไร่ตรงนี้ตั้งแต่เช้าถึงเย็นพอเสร็จงานก็ตั้งวงกินข้าวดื่มเหล้ากัน
เขาบอกว่าดื่มเหล้ากันแก้เหนื่อยนายสมบัติค่ะ
จอดรถแท็กเตอร์อยู่ที่บริเวณหน้าไร่มันจะเป็นคอกวัวนะคะ
ทีนี้กินข่าวเสร็จดื่มเสร็จนายสมบัติจะกลับบ้าน
ก็ขึ้นรถแท็กเตอร์สตาร์ทเครื่องอ้าวสตาร์ทไม่ติด
นายสมบัติก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปเคลียร์คั่วแบตเตอรี่ดูหน่อยซิคั่วมันหลวม
ก็ใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือนะคะส่องแล้วก็อะไปแก้
สุดท้ายแก้ได้ซ่อมได้เครื่องยนต์ก็ทำงานสตาร์ทติด
ตักเอาร่างของนายสมบัติล้มลงไปนอน
แล้วร่างของนายสมบัติเลยไปติดอยู่ใต้ท้องรถ
ทีนี้ล่ะลากไปกับพื้นดินสักประมาณสิบเมตรได้
จังหวะนั้นนะคะในเพียรบอกว่า ผมเนี่ยอยู่ด้านหลังในสมบัตินะ
ครับผมเนี่ยกระโดดหลบนะผมเลยรอดเนี่ยกระโดดหลบมาทัน
จนรถถอยหลังไปชนกับคันดิน รถก็เลยไม่สามารถเคลื่อนต่อไปได้
เพียนบอกว่าเขาก็เลยวิ่งอ้อมไปด้านหน้ารถปีนขึ้นรถดับเครื่องนะคะ
เพียรพูดเลยว่าผมคิดว่านายสมบัติไม่รอดนะ
อยู่ตรงนั้นเห็นเหตุการณ์กับตาคิดว่าไม่รอดแน่
ถ้ารอดก็โอ้โหต้องเจ็บหนักบาดเจ็บสาหัส
ปรากฏว่าเป็นรอยถลอกนิดหน่อยเองค่ะ

ไม่ค่อยคมอะเนอะ มันต้องสร้างอันตรายให้เราได้ใช่ไหม คิดว่าขาขาดไหมหรือว่ามี กดช่วงนี้ช่วง ตอนแรก
ผมก็นึกว่าขานี่หักหมดแล้ว ผมก็มาจับ เส้นที่จรมันนอน
เออ ยาย เฮ้ย ไม่เต้นเลยว่ะ สักพัก ตองตองอยู่ด้วยกันก่อนนะ
สักพักอืมเฮ้ยขาหักก็เปล่าวะเนี่ย มันก็กระดิกขาปึ๊กปึ๊กปึ๊กโอ้ ยายไม่เป็นไรโอเค
เพียนบอกว่าตามความเชื่อของตัวเองอะนะคะที่เชื่อว่านายสมบัติปลอดภัยเนี่ย
เพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางตามความเชื่อของเกษตรกรที่เลี้ยงบัว
ก็จะมีการสร้างสารเจ้าที่เจ้าทาง
ปีละสองครั้งก็จะนำเครื่องเส้นไหว้มาขอพร
ปกปักรักษาฝูงวัวและคนในครอบครัว
ก็เชื่อว่าเนี่ยรอดมาได้เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วย